สวัสดีครับกีฬาในช่วงค่ำนี้นะครับมาติดตามฟอร์มการเล่นของเมืองทองยูเต็ด
งานยอดเยี่ยมมากนะครับบุกไปเสมอมาได้ศูนย์ต่อศูนย์ทำให้ผ่านสามเกม
พวกเขานั้นมีห้าแต้มแล้วก็ตามหลังจ่าฝูงคาชิมาแอลเลอร์เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับ
เกมการแข่งขันเกิดขึ้นนะครับเมื่อประมาณ ห้าโมงครึ่งที่ผ่านมานะครับ
ในช่วงเย็นครับก็คงได้ลุ้นเชียร์กันนะครับแฟนฟุตบอลไทย
นัดที่สามในสายอีครับอุซาฮุนไดทีมรองจากฝูงเคลีก
จากเกาหลีใต้เปิดบ้านเจอกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
ทีมนำในตารางโตต้าไทยลีกโอกาส ของทางเมืองทอง
แล้วก็ทางฝั่งของอุณสานั้นมีพอกันนะครับ
เมืองทองก็เล่นท่ามกลางอากาศหนาวหกองศานะครับ

เตรียมการไปเล่นสู้กับทางวุนซาวได้
หลายจังหวะนะครับที่มีโอกาสลุ้น
แล้วโอกาสดึงหนีได้ปั่นลูกนี้ยังติดเซฟของกวินนะครับ
โยกหนีอดิศรครับมิสลาฟออซิช
แล้วก็นาทีสามสิบสองนะครับฮันซึงกูนะครับลองยิงไกลตกพื้นไป

บุกใส่อย่างหนักนะครับโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้โอกาสแพ้จดจ่อแต่ว่าพิรพัฒน์โนชยานั้นก็ยังสกัดออกมาได้นะครับ
จังหวะของคิมอุนซุง ศูนย์ศูนย์ ในช่วงครึ่งแรก
ครึ่งหลังครับนาทีหกสิบหกเมืองทองนะครับเกือบจะได้ประตูเหมือนกันครับ
ชนาธิปตัดบอลแล้วก็ให้ซิสโก้แทงให้กับธีรศิลป์นะครับ
ยิงด้วยซ้ายไปโดนคิมยองแดซูเปอร์เซฟปัดออกมาครับ
จบ เก้าสิบ นาที ศูนย์ศูนย์ นะคู่นี้แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนน
เดียวกันครับช็อตสำคัญที่อาจจะทำให้แฟนบอลไทยใจหายใจคว่ำไม่น้อยนะครับ
ธีรทรบุญมาทันครับแบ็คซ้ายของเมืองทอง
ได้รับบาดเจ็บจนถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงไม่ถึงสิบห้านาทีแรกหลังจาก
เจ้าตัวไปถูกอีวานโควาเซสนะครับกองหน้าเจ้าถิ่นเนี่ย
วดเข้าไปบริเวณข้อเท้าซ้ายช่วงต้นเกม
จากนั้นก็พยายามจะฝืนเล่นต่อแต่ไม่ไหวต้องเปลี่ยนเอาพิพัฒนชยาลงมาตั้งแต่นาที
อาการบาดเจ็บดังกล่าวส่งผลต่อทีมชาติไทยแน่นอนนะครับ
หลังจากธีรทรนั้นมีคิวจะช่วยทีมชาติทำศึกบอลโลกรอบคันเลือกในโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีม
เจอกับซาวดีอาราเบียวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ต่อด้วยการบุกไปยังญี่ปุ่นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม
ทีมชาตินะครับตัวพี่ซิโก้นั้นก็น่าจะทราบข่าวแล้วแต่ว่าอยากจะประเมินอาการอีกครั้ง
ยังไม่บอกนะครับว่าจะตัดสินใจอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ

คาชิมาเลอร์ยอดทีมจากเจลีกครับโชว์ฟอร์มหรูนะครับ
เปิดบ้านชนะบิสเบนโรตัวแทนจากออสเตรเลียขาดลอย สามศูนย์
ก่อนอันนี้ก็เดินทางมาแพ้ให้กับเมืองทองไปนะครับ

ชนะบิตันรัวไป สามศูนย์ ได้ประตูจากทางยูมาซูซูกิ
นาโอบิชิอูเอดะแล้วก็ยูซูชิเอนโดครับ
ตารางคะแนนของกลุ่มนี้ครับทำให้ทางคาชิมานะครับ
มีหกคะแนนหลังจากฝูงเมืองทองนั้นตามไปที่สองนะครับ
มีห้าแต้มอุซานจากเกาหลีใต้มีสี่คะแนน
แล้วก็บิสเบโรนะครับได้แต้มเดียวจากสามนัด

ก็ยังบอกอะไรไม่ได้นะครับเกมยังเหลืออีกหลายนัดพอสมควรนะครับ